คุณผู้ชมคะมาดูคลิปนี้กันค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นวีรกรรมของสุนัขตัวนี้ไปดูกันค่ะ
แม่เลี้ยงไม่เสียข้าวสุกจริง
คืออันนี้คือเจ้านายล้อรถของเจ้านายติดลม

รู้ด้วยเหรอว่าต้องทำอะไรทำยังไง
เจ้านายบอกเลี้ยงไม่เสียข้าวสุกจริงนะคะ
แล้วก็คือตอนที่เขาโพสต์นี้ไปมีแคปชั่นบอกว่า
นุษย์พูดไม่ได้แล้วนะว่ารถติดไม่มีหมาตัวไหนมาช่วย

เหมือนกับคลิปนี้คุณผู้ชมค่ะ
ดูยังไงก็ต้องบอกว่าเลี้ยงไม่เสียข้าวสุกจริง
นี่ก็ลงในติ๊กต๊อกเหมือนกันนะคะ
โอ้โห เดี๋ยวดูมันทำอะไรนะฮะ
หน้าที่ของน้องก็คือคาบเชือกจูงวัวไปกินย่าค่ะ

เป็นสุนัขเลี้ยงวัวปกติเขามีสุนัขเลี้ยงแกะใช่ไหม

อันนี้สุนัขเลี้ยงวัวนะคะ
เขาบอกฝนจะตกแดดจะร้อนมันทำหน้าที่ของมันได้ดี

คลิปนี้พอลงใน ติ๊กต็อก บางคนเข้ามาแซวบอกถ้าวัวพูดได้วัวก็คงบอกว่าขอละพักกินหญ้ากินฟางบ้างเถอะจูงทั้งวันเลยขยันจริงๆ
เรื่องของสุนัขสองตัวที่แหม่งานยุ่งทั้งวันเลยนะคะ

ขยัน อย่าทำเยอะเดี๋ยวเราอาย